มีหญิงสาวคนหนึ่งได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ที่เธอถูกชายโรคจิตคนหนึ่งจับก้นบนรถเมล์สาย สองศูนย์หก นะครับ
ผู้ชายคนนี้ยังไปก่อเหตุกับคนอีกหลายคนบนรถรวมทั้งอาจจะเป็นคนที่เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วในหลายสถานที่ด้วยกัน

บ่อยค่ะ
รถเนี่ยจะเจอเยอะมากพวกเป็นโรคจิต
คลิปวีดีโอขณะหญิงเสื้อขาวกำลังตบเข้าไปที่ใบหน้าของชายรายหนึ่ง
โดยมีพนักงานเก็บเงินบนรถประจำทางที่เป็นผู้ล็อกตัวเอาไว้
ซึ่งคลิปดังกล่าวมีความยาวประมาณ สิบสี่ วินาทีได้ถูกแชร์อย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์
ผู้โพสต์ระบุข้อความถึงเหตุการณ์นี้ว่าชายที่ถูกล็อกตัวก็คือโรคจิต
ที่ฉวยโอกาสจับก้นของเธอขณะนั่งอยู่บนรถเมษายสองศูนย์
ต่อมาชายรายนี้ก็ลุกไปลวนลามหญิงเสื้อขาวและเหตุการณ์ก็บานปลายตามคลิปที่ปรากฏ
ทีมข่าวได้ข้อเท็จจริงจากนางสาวเจนนามสมมุติ
ผ่านทางข้อความในโลกออนไลน์ว่าระหว่างที่เธอกลับจากสังสรรค์
เธอเลือกใช้รถเมษายสองศูนย์หกในการกลับบ้าน
กระทั่งมาเจอชายโรคจิตรายนี้บีบก้นเธอถึงสองครั้ง
แต่เธอไม่รู้ตัวเพราะลักษณะเหมือนกับถูกของแข็งกระทบธรรมดาธรรมดา
กระทั่งชายโรคจิตรายนี้ได้ลุกหนีไปนั่งอีกที่หนึ่ง
และก็คาดว่าน่าจะไปก่อเหตุกับหญิงเสื้อขาวในแบบเดียวกับที่กระทำเธอ
แต่หญิงเสื้อขาวกลับไม่นิ่งเฉยและเดินไปบอกกระเป๋ารถเมล์ให้มาจัดการ
ตอนนั้นเธอคิดว่าชายที่กระทำเธอและหญิงเสื้อขาวต้องเป็นโรคจิตอย่างแน่นอน
เธอจึงตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอัดคลิปวีดีโอเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
ขณะที่นายธีรวัตรอนุสรณ์นายท่ารถเมล์สาย สองศูนย์หก ให้ข้อมูลกับทีมข่าว
ว่าพนักงานเก็บเงินที่ล็อกตัวชายโรคจิตในคลิปคือนายกิติพงศ์ขำพงศ์
โดยนายกิติพงศ์ได้มารายงานเบื้องต้นไว้แล้วว่าขณะที่กำลังเก็บเงินผู้โดยสารอยู่ตามปกติ
แฟนสาวที่นั่งมาในรถก็ได้เดินมาฟ้องว่ามีลุงโรคจิตมาจับก้นถึงสองครั้ง
ทำให้นายกิติพงศ์ไม่พอใจและจะจับตัวชายรายนี้ส่งตำรวจ
แต่ระหว่างที่ล็อกตัวแฟนสาวของนายกิติพงศ์เกิดความไม่พอใจ
จึงเดินมาตบหน้าชายโรคจิตรายนี้
จับก้นสองครั้งครั้งแรกเขาก็ไม่ว่าอะไร
พอจับคันที่สองแฟนของพกศผู้นี้
ก็ได้เดินไปบอกแฟนเขาที่ยืนทำหน้าที่อยู่หน้าประตูรถ
แฟนเขาก็ได้ลงไปถามว่าทำไมทำแบบนี้ไปแจ้งตำรวจเลย
ก็จอดรถเพื่อที่จะเข้าแจ้งตำรวจ

และแฟนแฟนของผู้ได้ฝากกระเป๋าคนนี้
ก็ได้มาตบหน้าลุงไปหนึ่งที
แล้วก็คนลุงโรคจิตนี้ก็ได้วิ่งหลุดหนีไปได้
สุดท้ายชายโรคจิตดังกล่าวก็ไม่ได้ถูกนำตัวส่งตำรวจ
เนื่องจากชายรายนี้อาศัยจังหวะชุนละมุน

วิ่งลงจากรถเมย์และหนีไปในความมืด
แต่อย่างไรก็ตามทีมข่าวมีข้อมูล
จากอดีตพนักงานเก็บเงินบนรถเมย์ลายหนึ่ง

การถูกลวนลามบนรถเมย์นั้นแทบจะเป็นปัญหารายวัน

จะมีพฤติกรรมสุ่มขึ้นรถเมย์สายต่างๆเพื่อก่อเหตุ

ส่วนส่วนใหญ่จะเจอเฉพาะช่วงกลางคืนใช่ไหม
กลางวันก็เจอตอนเช้าเนี่ยก็เจอ
ตอนช่วงเวลารถเร่งด่วนมันจะแน่น
รถจะแน่นถ้ารถขาดระยะมันจะแน่น

ส่วนการดำเนินคดีกับชายโรคจิตตามคลิปที่ปรากฏนั้น
ทีมข่าวตรวจสอบข้อมูลไปที่ตำรวจสนพหลโยธิน

ไม่ได้มีการแจ้งความเพื่อดำเนินคดีเอาไว้

ว่าชายโรคจิตรายนี้มีหน้าตาคล้ายกับชายที่ลวนลามสาวประเภทสอง
บนรถเมษายห้าสองสองเมื่อหลายเดือนก่อนนั้น
จะเป็นคนเดียวกับเหตุการณ์ล่าสุดหรือไม่
ซึ่งข้อสันนิษฐานนี้ยังไม่มีใครสามารถยืนยัน
ว่าชายคนที่ก่อเหตุจะเป็นคนเดียวกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้หรือไม่

ณัฐพงษ์เรียบสันเทีย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน